เอาล่ะยังมีเรื่องราวแปลกสนุกสนานเฮฮาแล้วชวนให้โอ้โหอีกนะครับ
พาไปดูสีสันการชกมวยทะเลที่งานประเพณีก่อพระทรายน้ำไหลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่จังหวัดอ่างทอง
งานนี้โอ้โหเรียกได้ว่ามาร่วมงานกันเพียบแล้วก็คู่มวยเนี่ยนะสนุกสนานจริง

เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนว่างานนี้อยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะครับ ที่บริเวณริมแม่น้ำวัดท่าสุทธาวาสตำบล บางเสด็จอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองครับ
ก็จัดงานประเพณีก่อพระทรายน้ำไหลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เห็นไหมโอ้โหนี่ก่อมาเป็นเจดีย์ทรายนะ

ก็เป็นการร่วมใจการสืบสารวัฒนธรรมและประเพณีไทยพื้นถิ่นและยังเป็นการแสดงออกถึงความเข้มแข็งและสามัคคีของชุมชน
งานนี้ผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็มากันเต็มไปหมดแล้วครับแล้วก็จัดกิจกรรมนะครับรวมไปถึงการละเล่นสมัยโบราณอย่างเช่นชกมวยทะเล

นี่คือทีมงานทีมงานทีมงานของคู่ชก

เออเอาสำหรับคู่เอกเป็นไฮไลท์ของงานเลย
เป็นการชกกันระหว่างนายวิทยาคมคาย
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางเสด็จอยู่ฝ่ายน้ำเงิน
ส่วนฝ่ายแดงที่เห็นไปเมื่อสักครู่นายสมัยแจ้งสินผู้ช่วย
ผู้จัดการปรายศนีย์เขตหนึ่งบริษัทปรายศนีย์ไทยจำกัด
อยู่ในฝ่ายแดงงานนี้เปิดตัวกันยิ่งใหญ่ตระกาลตา

ยังยังไม่ให้ชก เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนนี่ อ้าว โถกำลังจะเชียร์เลย
การเปิดตัวของทั้งฝ่ายแดงนี่ฝ่ายแดงดู
ก่อนขึ้นชกก็ดมยาดมซะแล้วนี่ฝ่ายน้ำเงินนะ
ส่วนฝ่ายแดงนี่ต้องหิ้วปีกมา หิ้วมาแล้วโอ้โห อา เออ เดี๋ยว
ซ้อมไว้ก่อนยังไม่ถึงเลย
เพราะฉะนั้นเมื่อขึ้นไปอยู่ข้างบนคานเรียบร้อย
พร้อมนะหนึ่ง สอง สามชกครับ
วาย แว

ลมยาหม่อง ทำไมเป็นอย่างนั้นแล้ว
เดี๋ยวเพิ่งนับห้า สี่ สาม สองเป้งเริ่มยกที่หนึ่งตั้ม

เสียงระคังมาปุ๊บวาดอยู่สองสามหมัด
ล่วงลงไปลงในน้ำดิฉันว่ายังไม่ได้วาดนะ
แค่ยกมือ ไวมากเลย
เมื่อกี้ทีมงานบอกมาบอกคุณผู้ชมโทรมาเลยบอก
ยังไงยังเห็นไม่ชัดเลย
ดูภาพช้าได้ไหมภาพสโลโมชั่นเหรอ
ขอดูภาพ ช้าในการ ตกน้ำหน่อยเอ้าเพราะฉะนั้นผมจัด ให้ไปดูภาพช้ากันหน่อยนะครับภาพ สโลว์เหรอมีเหรอ
นี่นี่นี่นี่จังหวะนี้แหวบแหวบ
เอาเป็นว่าปีหน้านะครับไปฟิตซ้อมมาใหม่นะ
เพราะว่าฝ่ายน้ำเงินเขายังไม่ทำอะไรเลย
ฝ่ายน้ำเงินกำลังจะยกมือเย่ชนะแล้ว
ใครบังคับคุณลุงเขาลงแข่งขันหรือเปล่า
โอกาสหน้านะครับแต่นี่คือบรรยากาศความสนุกสนาน

ทีมงานอุตส่าห์ศักยันต์สองแถว
เราไปต้องเพิ่มแล้วมั้ง ถ้ารู้ว่าไอ้มวยทะเลแบบนี้
มีแถวเดียวสักแถวเดียวก็พอ
สองแถวไม่มั่นคง ไม่ไหวจริงๆ